สวัสดีครับ สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
คุณหนุ่มเราไม่ควรจะจับใช่ไหมตรงนี้จับจับที่หู ต้องจับที่หู
อย่าจับตรงนี้นะ แต่บางทีของผมบางทีแบบผมล้าง
ผมล้างมือไปแล้วผมก็จะมาจับตรงนี้ เราจะมีเครื่องล้างกันนะฮะ
อ่าผมล้างมือไปแล้วก็คือชัวร์อยู่ก็จะจับอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ล้างมืออย่าไปจับตรงนี้
เพราะว่ามันจะตกค้างเออเราก็ไม่รู้ไปสัมผัสอะไรมาบ้าง
ไปจับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บอกท่านผู้ชมว่าการใส่หน้ากากอย่างเดียวก็

เอาละฮะข่าวใหญ่ข่าวดังวันนี้แน่นอนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาที
ที่ผ่านมานี้เอง เรื่องราวของน้องแพรวานะฮะ นั่นคือ
นิชาพัฒน์ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินเพลงดังนะฮะ

เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าตกใจจริงนะฮะ
โดยน้องแพรวานะครับได้โพสต์รูปผลตรวจนะฮะ

แพร่รู้สึกปวดหัวรู้สึกว่าตัวเองนั้นตัวอุ่น
แพร่ตัดสินใจกินยาแก้ปวดหัวแล้วนอน
แพร่ไม่ปวดหัวแล้วแต่ยังรู้สึกตัวอุ่น
วัดไข้อีกทีได้ สามสิบเจ็ด องศา แพรรู้สึกไม่สบายใจว่าตัวเองนั้นมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือเปล่า เลยตัดสินใจไปตรวจหา
เชื้อที่โรงพยาบาลพญาไทสองทันที เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม แพรได้รับสายตรงจากคุณหมอว่าผลการตรวจออกมาแล้วค่ะ
ผลก็คือไปตรวจพบไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่โพรงจมูกกับคอของแพรนะคะ
โดยที่ยังเป็นอาการขั้นแรกเชื้อยังไม่ลงปอดหายใจได้ตามปกติ
กำลังรอผลการเอ็กซาเรย์เพิ่มเติมอยู่ค่ะ
หลังจากนี้แพรจะเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลรอดูอาการให้ครบสิบสี่วันนะคะ
แพลยังไม่ทราบดีว่าตัวเองนั้นไปได้รับเชื้อมาตั้งแต่วันไหนและไม่มีเดินทางไปต่างประเทศด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาที่มาของโรคอยู่ค่ะ
แต่ที่แพรอยากแจ้งทุกคนให้รู้เร็วที่สุดเพราะกลัวว่ามันจะกระจายของเชื้อโรค
แพรกำลังทยอยติดต่อกับทุกคนที่แพรนั้นได้ใกล้ชิดหรือได้ร่วมงานด้วยตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมให้ครบถ้วนที่สุดเท่าที่แพรจะทำได้
เพื่อแจ้งข่าวเพราะอยากให้ทุกคนนั้นได้เริ่มสังเกตอาการตัวเองกักตัวเองสิบสี่วันเพื่อเฝ้าระวังอาการต่อไป
แพร่ขอโทษทุกคนจริงนะคะที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องลำบากไปด้วย
หลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันอย่างจริงจัง
งดการออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็น
ถ้าจำเป็นต้องออกขอให้ล้างมือบ่อยนะคะ
ใครที่ระมัดระวังตัวดีอยู่แล้วก็ฝากบอกต่อคนรอบข้างให้ระวังตัวมากขึ้นไปด้วย
นี่ ก็คือชัดเจนนะครับว่าน้องออกมาบอกว่าติด
คือทีนี้เรามาไล่ไทม์ไลน์ย้อนกลับไปนะฮะคือไทม์ไลน์คือน้องบอกว่าน้องเองเนี่ย
ตอนค่ำของวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับแพร่รู้สึกปวดหัวนะรู้สึกตัวอุ่น
พอวันที่สิบหกเนี่ยนะครับ ไม่ปวดหัวแต่ว่าไปตรวจ นะครับไปตรวจนะฮะวันที่สิบหก ทีเนี้ยอืม ทีเนี้ยสิบห้า
สมมุติวันนี้ผมติดพี่เหมียวมา
วันนี้นะผมสมมติผมพี่เหมียวเป็นอยู่แล้วผมติดพี่เหมียวมาวันนี้นะ

คือตั้งแต่วันที่ประมาณห้า หก เจ็ดเนี่ย

โลกเนี่ยมันจะปะทุขึ้นมาเนี่ยคือวันที่

วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามมันอาจจะยังไม่มีรอยโรคของมัน
มันกำลัง อยู่ในตัวพี่ นิ่งๆเลย อุณหภูมิก็ไม่ขึ้น
ก็ยังไม่ขึ้นยังไม่อะไรอะไรยังไงต่างนานา
แต่ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะยังไม่เกิดรอยโรคเลย
ผ่านไปอีกเจ็ดวันก็อาจจะไปถึงสิบสี่วัน

แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเจอภายในรับเชื้อมาเนี่ย
ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน นะฮะ

ที่เขาที่เขาเจอกันมาประทุกันมา
เขาไปสนามมวยวันที่หก
ไปสนามมวยวันที่หกมีนาถูกไหมฮะ

เห็นไหมฮะแต่เขาประกาศวันที่เท่าไหร่
สิบสามค่ะ สิบสาม สิบสามใช่ไหม สิบสอง
เนี่ยเขามีไข้ตอนเช้าแล้วเขาไปตรวจ
แล้วผลรู้วันที่สิบสามถึงได้ประกาศ

จริงวันที่สิบก็เริ่มรู้สึกแล้วนะคะเริ่มไม่สบายแล้ว

ยังไม่ค่อยมีอาการแต่เริ่มรู้สึกนิด

เนี่ยที่อย่างที่คุณหมอบอกเลยเป๊ะเลย
เขาเริ่มปวดคือหลังจากวันที่ไปที่ที่อัดรายการกับพี่ม้า
เริ่มรู้สึก และอีกวันหนึ่งอะก็จะรู้สึกเยอะขึ้น ที่เขาบอกว่าเขาปวดเขาไปออกกำลัง
เขาเขารู้สึกปวดเมื่อยเนี่ยนี่นี่เห็นไหม
คือเขาเองเนี่ยเขาบอกเขารู้สึกที่เขาพูดนะฮะ
เขารู้สึกปวดเมื่อยเนี่ยคือในเช้าวันพฤหัสตื่นมาแล้วเนี่ยเขาปวดเมื่อยตามตัว
เขาก็เอ๊ะไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายเพราะว่าเขารู้สึกว่าเออเขาออกกำลังกายอยู่แล้ว
หลังจากนั้นเขาก็ไปหาหมอนะฮะไปหาหมอก็
หลังจากนี้เนี่ยก็ไปตรวจร่างกาย
คุณหมอก็เลยบอกว่าจะตรวจโควิดไปด้วยเลยทีเดียวไหม
เพราะตรวจไอ้นี่มันยี่สิบกว่าสายพันธุ์อยู่แล้วไวรัสอะไรเงี้ย

ปรากฏไปเจอนะฮะก็คืออันนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นก็เหมือนกัน
เพราะผมเองไปนั่งนับคนเลยนะที่

เท่าที่ผมทำทำงานมาหรือทำข่าวมาเนี่ย

วันไหน แล้วจากที่เซียนมวยทั้งหลายก็ห้าวันอะคุณ

วันเนี่ยมันเป็นโอกาสที่จะติดได้ง่ายที่สุด

แต่ระหว่างหนึ่งถึงหกวันที่คุณแมททิวยังไม่ป่วยยัง อ่าหนึ่งถึงสี่เนี่ยจะน้อยถามแพร่ได้แพร่ได้แต่

มันยังไม่ได้แบบ อ่ายัง ยังไม่งอม
ได้แบบว่าสุดๆของมัน ไม่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็อะไรนะปวดเมื่อย ใช่เพราะ
ตอนแรกเลยที่มีข่าวออกมาเนี่ยผมก็ทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วข่าวนี้

ก็ตอนแรกเลยเนี่ยก็คือเข้าใจว่าอ๋อมันติดมาวันแรกปุ๊บมันสามารถกระจายได้เลย
ถามว่าทำได้ไหมได้
แต่มันน้อยมากมันแทบจะไม่เคยเห็นเลย
ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นว่าไปติดเนี่ยก็คือคนที่ แพร่เชื้อไปเนี่ย ห้าหกวัน
คือมีรอยโรคแล้วประมาณห้าวัน ค่ะ
วันประมาณนั้นที่ที่ส่วนใหญ่แล้วจะจะติด
วันที่เก้าเนี่ยไปออกกำลังพอวันที่สิบถ่ายใช่ไหมฮะสิบเอ็ด

แล้วก็พอสิบสองเนี่ยก่อนประกาศก็คือปวดเมื่อยเป็นไข้
เพราะว่าเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะจะมีคนหนึ่งเนี่ยไปดูมวยอีกที่หนึ่ง
รู้สึกว่าจะเป็น จิตเมืองนน เวทีแถวอะไรอย่างนั้นแถวเมืองนนอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าจะเป็นดาบตำรวจท่านหนึ่ง
รู้สึกจะไปดูถ้าจำไม่ผิดว่าวันที่แปดมั้ง
หรือเก้าหรือสักอย่างเนี่ยไปดูมานะฮะ
เนี่ยแล้วหลังจากนั้นดาบตำรวจคนนี้มีอาการเป็นไข้เนี่ยก็คือประมาณวันที่
เข้าไปเข้าไปที่นี่เลยเข้าไปที่นี่รู้สึกจะไปที่นี่นะที่จิตจิตไอ้จิตเมืองนนท์เลยเนี่ย
ก็จะเป็นแบบเขาไปแปดใช่ไหม
ก็มีอาการวันที่สิบสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ห้าวัน ก็ห้าวัน
เห็นไหม เนี่ยห้าวัน เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปหาหมอนะ
เขาก็ไปปฏิบัติภารกิจพร้อมกับสารวัตรสืบคนหนึ่ง
แล้วก็นั่งรถไปด้วยกันนะพอหลังจากนั้นเนี่ย
แกกลับมาแกก็เริ่มมีอาการตัวตัวตัวใดดาบคนนี้นะฮะ
เริ่มมีอาการเริ่มมีอาการเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ย
ประมาณสามวันแกถึงไปตรวจแล้วถึงได้พบว่าตัวเองนั้นน่ะ
ให้ทางสถานีได้ทราบปรากฏว่าทางตัวสารวัสสืบ
ที่นั่งรถไปด้วยไปปฏิบัติภารกิจกัน ก็เลยไปตรวจ
เพราะว่าอยู่ด้วยกันในรถ ถูกไหมฮะอยู่ด้วยกันในรถ
วันที่ห้าวันที่ห้าของการที่เขาออกอาการแล้วในดาบคนนี้ก็คือเป็นวันที่สิบสาม
ถูกไหมฮะเขาไป ออก ออกด้วยกัน เขาก็เลยไปตรวจบ้างเพราะว่าผลมันออกมาแล้วเออ
ว่าเป็นวันที่สิบแปดหรือไงเนี่ย ของดาบออกไปตรวจวันที่
ปรากฏว่าผลออกมาตอนนั้นคือสารวัตรสืบก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะ
ไปตรวจปรากฏ ติด ติด ไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้ความร้อนสูงด้วยเหรอ?
ใช่ แสดงว่าเราวัดอุณหภูมิก็ไม่ใช่คำตอบ
ไม่ใช่ใช่มันไม่ใช่คำตอบพี่ แต่ทีเนี้ยอย่างหนุ่มพยายามจะบอกพี่หรือคุณผู้ชมว่า อุ้ย
อยากให้ลองนับวันให้ดีๆ นะฮะคือเขาไปเนี่ยดาบเนี่ยไปมาวันที่แปดอืม

แต่เขายังไม่ได้ตรวจนะมีอาการน้ำมูกไหลเป็นเริ่มปวดหัวเป็นไข้กินยงกินยาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ออกไปปฏิบัติราชการด้วยกัน ขึ้นรถคันเดียวกันกับสารวัตรสืบ
จังหวะสืบไม่ได้ไปด้วยกันนะไม่ได้ไปดูมวยเขามานั่งด้วยกัน
ไม่ได้ดูมวย ใช่แล้วก็ แค่นั่งรถด้วยกันไปปฏิบัติภารกิจ มานั่งเจอกันหลัง รถ
พอหลังจากนั้นเนี่ยดาบเนี่ยไปตรวจหลังจากนั้นอีกสามวัน
เข้าใจไหมพี่ แต่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อย่างเงี้ยไปตรวจเจอผลสิบแปดว่าเป็นอืมอืม อืมเจ็ด
พอสิบแปดเสร็จปุ๊บทางฝั่งของสืบที่นั่งไปด้วยในวันที่สิบสาม
ก็เลยไปตรวจสิบแปดบ้างทั้งนั้นตอนนั้นเองก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะ
ติด เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อเนี่ยในส่วนตัวผมเองผมเชื่อว่า
มันจะแพร่ในช่วงจังหวะที่คนที่ติดมาแล้วประมาณ ห้าวันห้า วัน

อย่างสืบก็ไม่ได้แสดง ดาบก็ไม่ได้แสดง

แต่บังเอิญว่าผมอะทำผมทำไอ้ข่าวอันนี้มาทุกวันเลยอะ
แล้วผมก็แบบนั่งคุยกับคุณหมอหลายคน
แล้วก็นั่งแบบวิเคราะห์กันเนี่ยคุยกันเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
แล้วทุกอย่างมันออกมาตรงกันหมดเลย
อย่างแพรวาเนี่ย แพรวาเนี่ย
สมมุติน้อง สมมุติว่าน้องเนี่ยนะ บอกวันที่หนึ่งอะ
สมมุติน้อง เองเนี่ย เนี่ยเขาบอกเขามีไข้ไม่ไม่เขารู้ วันอะเขารู้วัน ที่รู้วันนี้ใช่ไหม
ไม่พี่วันที่สิบห้ามีนาเขามีไข้นี่ไง
เขาบอกเห็นไหมเนี่ยพร้อมกับข้อความทุกคนครับ
เมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบห้ารู้สึกปวดหัว
รอยของโรคมันน่าจะเกิดวันที่สิบห้ามีนา

ย้อนหลังกลับไปสิ

ประมาณเก้าหรือสิบเนี่ยน้องไปที่ไหนมา

คือน้องอาจจะต้องย้อนกลับไปดูว่า

ใช่ซึ่งน้องบอกแล้วว่ากำลังเรียบเรียงไทม์ไลน์ให้อยู่นะ

คือน้องย้อนกลับไปถึงหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า
น้องนับย้อนไปสิบสี่วันเลยไง ใช่ใช่ย้อนให้ดู

ผมมอง ว่า น่าจะย้อนกลับไปแค่ อ่า รู้แล้ว

ผมเชื่อว่าน้องได้รับเชื้อมาในช่วง

ผมว่าน้องไม่ได้ไปรับเชื้อมาช่วงวันที่หนึ่งวันที่สอง
ผมผมเชื่ออย่างนั้นในมุมของผมนะ

งั้นเดี๋ยวรอน้องแพรวาออกมาบอกอีกที

เพราะว่าบางทีมีข่าวออกมาไทม์ไลน์ออกมามั่วหมดเลย

แล้ววันนี้มีเพิ่มอีกห้าสิบราย

คือตอนนี้โดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยกว่า

หลัดกระทรวงสาธารณสุขและอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับ
ท่านก็แถลงสถานการณ์ไวรัสโควิด

พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นห้าสิบราย

โดยเกี่ยวข้องกับสนามมวย สิบแปด ราย

ผู้สัมผัสเคสเดิม สิบสอง ราย
เป็นผู้สูงอายุนักศึกษาแม่บ้าน
ตำรวจนะฮะแล้วก็เด็กอายุหกเดือน

เข้าร่วมพิธีทางศาสนาที่ประเทศมาเลเซียหกรายนะครับ
ในจังหวัดปัตตานีแล้วก็สงขานั้นก็อยู่ด้วย

ก็คือคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศ

ในจำนวนนี้ครับมีคนไทยสองรายครับเป็นนัก

อีกหนึ่งรายเป็นพนักงานราชการทำงานอยู่ที่อังกฤษ

ยังพบผู้ทำงานอาศัยในสถานที่แออัด

ไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติอีกสองราย

สรุปจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยไทยมีผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สามร้อย

สำหรับกรณีเด็กหกเดือนที่ติดเชื้อ
โควิด สิบเก้า นะฮะถือว่าเป็นกลุ่ม

เด็กเล็กซึ่งถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกมานอกบ้านเลย

อยู่ร่วมกันเยอะนะฮะ

เพื่อไม่ให้ไปแพร่เชื้อต่อด้วย

ครับ แล้วก็ และไม่สัมผัสคนอื่น

ที่เป็นหญิงจีนนะฮะ ไปขึ้นรถบขส.ที่ สระบุรีนะคะ

เช็ดตามเสื้อผ้าตัวเองเช็ดตามเบาะเช็ดตามอะไรแล้วก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆที่อยู่ใน รถนะฮะ ทางพนักงานเองพยายามเอาแอลกอฮอล์ไปฉีดเธอก็โวยวาย นะฮะบอกว่าเนี่ยจะมาฉีด อืม อืม

หลังจากนั้นลงไปที่ท่ารถ นะฮะบขสที่สระบุรี ค่ะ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

นะฮะ ก็ปรากฏว่าโดนตำรวจเนี่ยขึ้นไปล็อกตัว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
ลิฟต์โอ้โหอันนั้นใน บี ที เอส นะ อันนั้นน่ะเขาบอกว่าเป็นคนไทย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

รู้อ่าดูมือ มือ มือล้วงเข้าไปในเป้า อ่า เปิดมาปุ๊บ ตอนนี้ตอนนี้ยัง
อนนี้ยัง ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยัง ออกไปก่อน ออกไปก่อนน็อตต้องออกไปก่อนยังเหรอออกไปรอบก่อนออกไปรอบก่อน
เร็วน็อต น็อตจะให้มันเสียเวลา อันนี้ไงน็อตออกไปแล้ว อันนี้ยังไม่ทำอะไร น็อตออกไป
ปุ๊บเดินเข้ามาใหม่กดลิฟต์ปุ๊บกดอีกแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็กด นี่นี่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกอีกที ทำ
ไม่มีคน อ่าแล้วก็กดเปิดไมค์ อ่ากดเปิดไมค์ปุ๊บ ออกไปอีกออกไปอีก ออกไปอีกที
เดินไปไกลๆหน่อย หายไปนานเลยเราก็คิดว่าไม่
มีอะไรแล้ว เดินมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาเสร็จแล้ว
นางก็เดินกลับเข้ามาใหม่นี่นะไปจับ
นู้นจับไอ้นี่ทีจับอะไรป้ายให้หมด จับ ดู
เข้ามาเสร็จปุ๊บนี่นะฮะกดอีกแล้วแล้วเดี๋ยว
ดูนะพฤติกรรมนะไม่ใช่คนจีนใช่ไหม
ใช่ นี่นะเห็นไหมล่ะแตะน้ำลายแล้วป้าย
นี่ไปป้ายอีกแล้วนี่ป้ายอีกแล้วอันนี้ยังไม่พอนะฮะ
ไม่พอไม่หนำใจล้วงเข้าไปในนี้ ล้วงไปใน
มาแล้วป้ายป้ายล้วงอีก อุ้ยผมไอละ

แล้วป้ายป้ายอย่างนี้นะฮะ
คอ คือเนี่ย ไม่แล้วตัวเขาเองอะเขา

น้ำลายตัวเองเข้าปากตัวเองอีก ไม่รู้ก็ทำ
พื่ออะไรแล้วเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า ไอ ไม่รู้
Not บี ที เอส ตามล่ากันอยู่นะฮะตอนนี้ มีรูป
หนึ่งที่เขาแคปแล้วหน้าชัดเลยแล้ว

ผมรู้จัก ชื่อน็อต เสร็จ ละน็อตอืม ส่วน นี่ เฮ้ย นะ
ที่ประเทศลาวค่ะก็ประกาศแล้ว
ว่าปิดด่านยกเลิกวีซ่าสั่งเข้มใคร

สี่ วัน วันนี้สถานเอกอัคร

เข้าเมืองของสปลาวเพื่อ

โควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง สปป.ลาวสั่งปิดด่าน
ประเพณีด่านท้องถิ่นทั้งหมด จุดผ่อน
ปนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ เมษายน
น สิบเก้า มีนาถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ
กเลิกออกวีซ่าที่ด่านทุกประเภทตั้งแต่
มีนาคือวันนี้ถึงยี่สิบเมษาคือหนึ่งเดือน

มีนาถึง ยี่สิบ เมษา ผู้ใดที่ได้วีซ่า

ต้องแสดงใบรับรองแพทย์ว่า
ลอดโรคโควิด สิบเก้า
เลิกการยกเว้นวีซ่าชั่วคราวรวมถึง

ต้องมีพาสปอร์ตเลยไม่ได้แล้วนะคะ

เดินทางกลับจากกรุงเทพ ไม่ว่า

ตัวสิบสี่วันกักตัวเองนะ

มีผู้ต้องสงสัยติดเชื้อ

ผล หนึ่งร้อยสาม คนค่ะ ขณะที่สา

โควิด สิบเก้า มีที่มีผู้ป่วย

พยาบาลกว่า สอง สอง แสนแปด

ชีวิต เอ ไอ เอส True และ ดี แท็ก

เป็นป้ายที่คุณหมอยกขึ้นมา

ที่ต้องเสี่ยงภัยนะคะก็คนละห้า

หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท อืม ห้าล้าน
เลยนะดีค่ะนอกจาก

หมายเลขด่วน เก้าสี่แปด นะคะดอกจันเก้าสี่แปดดอกจัน

บาลที่ต้องทำงานต่อสู้กับโรค

หนึ่งร้อยบาทให้กดดอกจันเก้าสี่แปดดอกจัน
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็เครื่องหมาย
สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก หรือสิบบาทให้กดดอก
จันเก้าสี่แปดไม่มีขึ้นให้เลยอะดอกจัน
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าดอกจันสิบแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็

ถึง สามสิบ มิถุนายนค่ะ
นะคะเอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกว่าใน

นีย์ไทยที่บอกว่า ปรายศนีย์ไทย

ค้นกล่องพัสดุเพื่อตรวจสอบด้วย

ระบุบอกว่าเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัย

สามารถฝากส่งภายในประเทศได้ตามปกติ
แต่หากเป็นการส่งระหว่างประเทศ
งดรับฝากอันนี้นะคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าของเหลวเนี่ยเป็นสิ่งของต้องห้ามฝากส่งอยู่แล้ว

ส่งระหว่างประเทศได้ปกตินะคะ
ส่วนกรณีภาพถ่ายเคาน์เตอร์ส่งพัสดุแห่งหนึ่งที่ระบุบอกว่า
ไม่รับส่งเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัย
และมีการส่งต่อในโลกออนไลน์ไปเต็มเลยเนี่ย
เป็นภาพของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งจากมาเลเซีย
ที่มาให้บริการในประเทศไทย

ภาพของการรื้อค้นกล่องพัสดุ
เป็นภาพจากปรายศนีย์ที่อรัญญประเทศ
โดยเป็นการตรวจสอบสิ่งผิดกฎหมาย
ที่แอบส่งข้ามแดนมาจากกัมพูชานะคะ
ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์ภาพของ

ซึ่งมียันติดอยู่บริเวณหน้ากากด้วย
ในลักษณะล้อเลียนแฝงอารมณ์ขัน

ใช่ซึ่งมีสิ่งยึดเหนียวจิตใจคือพระพุทธศาสนา
จะเชื่อวันนี้มีวัดดังคิดทำหน้ากากอนามัยพยานออกมาเปิดให้บูชากันแล้วแหละ ของหลวง เพจ เฟซบุ๊ก นะคะหลวงพี่น้ำฝนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม
ซึ่งก็เป็นเฟซบุ๊คของพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์

ลูกศิษย์ของหลวงพ่อพูลเกจิอาจารย์ชื่อดัง

หน้ากากพยันโดยระบุบอกว่า
หน้ากากอนามัยผ้ามัสลินณปัดตลอด
หรือออกแบบจัดสร้างโดยหลวงพ่อน้ำฝน

ราคายังไงจะแจ้งอีกทีนะครับ
หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ปรากฏว่ามีผู้ใช้โซเชียลให้ความสนใจ
อยากจะบูชาหน้ากากพยานหน้าปัดตลอดเป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันก็มีผู้ไม่เห็นด้วยนะคะ ว่า

ไม่ควรทำเพื่อจำหน่ายเพราะไม่ใช่กิจของสงฆ์

งั้นไปฟังหลวงพี่หน่อยค่ะหลวงพี่ว่าอย่างไร ยันนะปัดตลอด คือปัดยังไงชื่อก็บอกแล้วปัดตลอดสิ่งต่างๆ
ยันนะเมตตา นั่นเอง แล้วสุดท้ายก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณ
มาคอยปกปักรักษาเป็นบริวารแห่งองค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ้าอันนี้นะครับ
โยมใช้ได้ตลอด โยมเอาไปซักไปอะไรให้มันมีเขามีวิธีซักอะไรหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
สามารถใช้จริงได้ตลอดเวลา
เนี่ยนะครับแล้วก็แน่นอนครับล่าสุดนะฮะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะมอมหิดลนะครับ
เรียนหัวหน้าห้องปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยา
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีโดยระบุว่า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับปี สองพันห้าร้อย

เนื่องจากน้ำยาที่ใช้ทดสอบมีปริมาณน้อย
ไม่เพียงพอต่อการให้บริการ อืม
เพราะตอนนี้คนแห่เข้าไปเยอะมาก
มาก นะครับ ก็ ค่ะ แล้วไปตรวจที่ไหนได้บ้าง
ซึ่งก็จริงถ้าไม่ใช่โรงพยาบาลของรัฐบาล
ครับแต่ก็จะราคา แต่ก็จะราคาค่อนข้างสูงหน่อย

ห้าพันห้าสิบบาทนะครับ ก็สัก พักหนึ่งต้องต่อคิวต้องต่อคิว แล้วคุณต้อง รอนานไหม ต้องต้องต่อคิวต้องนัดต่อคิว
เห็นมีที่พี่หนุ่มคงกระพันธ์ลงที่บอกว่าเป็น เป็นแบบ
เหมือนขับรถเป็น drive thru แล้ว ก็ test อ่า อ่า

อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะที่มีข่าวออกมาเมื่อวานนี้
ก็เป็นข่าวที่เรียกว่าอาจจะเป็นข่าวดีในมุมหนึ่ง

แล้วก็สามารถที่จะไปจัดการไอ้เจ้าตัวไวรัสโควิด

เขาบอกภายในสี่วันเนี่ยมันเห็นผลเลย
ในมุมที่เรื่องของปอดที่มันฟื้นฟูขึ้นมาได้ดี
เรื่องของตัวผลของเชื้อที่เวลาตรวจออกมาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นลบ

แต่ทีนี้ไอ้ยาตัวนี้ถามว่าข่าวมันเป็นมันเป็น
มันเป็นเฟคนิวส์หรือเปล่า
ก็ต้องบอกว่าไม่น่าจะใช่

ใช่ครับเพราะว่ายาตัวนี้จริงแล้วเนี่ย

พี่ นี่คือชื่อชื่อขาย
แต่ว่าชื่อตัวยาจริงมันคือ
นี่คือชื่อชื่อของเขา

ยาวเชีย พาราเซตามอล อ่า คือ
คือจริงไอ้ยาตัวนี้มันเป็นยาที่
คือไม่รู้นะคือที่ผมคุยกับทางทางอาจารย์จากจุฬามา
ท่านก็เป็นภาควิชาเพศศาสตร์นะ
แกก็เล่าให้ผมฟังว่าจริงไอ้ยาตัวนี้เมื่อก่อนเนี้ยไม่นานเนี่ย
คือเขาทำขึ้นมาเนี่ยเก็บเอาไว้เป็นสำรอง
คือเมื่อก่อนนี้ถ้าจำได้มันจะมีเรื่องของไข้หวัดใหญ่
แล้วก็จะมียาเนี่ยทำออกมาบริษัทหนึ่งทำออกมาเนี่ย
เพื่อที่จะมาจัดการไอ้เจ้าไอ้เจ้าไข้หวัดใหญ่ตัวพวกนี้
ไอ้ยาตัวนี้ที่เราสินค้ามันก็ชื่อว่าทามิฟู
เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเอาไว้เสิร์ฟสำรอง
เกิดว่าตัวนี้ใครที่ดื้อยาหรือเขาจะเอาตัวนี้ ดันขึ้นมา ฆ่าไวรัส
มันจันขึ้นมานึกออกไหมแต่
ว่าเขาไม่ได้ใช้มันเขาใช้แต่ไอ้ตัวเนี้ย
ใช้ตัวที่หนึ่งไป ตอนตอนหลังมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น ไอ้ฟูฟู
ผสมกับยาไอ้ที่รักษาเรื่องมาเลเรีย แล้วมันได้ผล อ่ามันได้ผล อืม
อันนี้คือในต่างประเทศนะฮะ ของไทยเนี่ยสั่งมาแล้ว สี่หมื่น เม็ด
ที่มีอยู่ที่ของเราเนี่ยสี่หมื่นเมตร เขาบอกกระจายไป
กำลังจะสั่งมาอีกแสนเม็ด อ่าจะสั่งมาอีกแสน
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าหนึ่งคนถ้าเป็นแต่ต้องอาการหนัก
ถ้าพี่อาการหนักนะหนึ่งคนใช้กี่เม็ดรู้ไหม
เจ็ดสิบเมตร คนหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณโดสประมาณเจ็ดสิบเมตร อ่า โอ้ อืม
แต่อย่างน้อยก็ผมก็ถามแกบอกว่าแล้วมันเพียงพอไหม อืม
เพียงพอหรือเปล่าเขาบอกเพียงพอ อ่า อืม
เชื่อว่าน่าจะเพียงพอกับประชากรโรค เพราะตอนนี้เขามีการทดลองกันละ
ว่ามันไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วไทยเองก็
ก็ลองใช้ยาตัวนี้ดูอยู่ ยอดติดนี่สองแสนกว่าคนเลยนะ
ก็ ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่เห็นบอกว่า ทั้ง ทั้งโลกนะ
ก็น่าจะพอสำหรับประชากรโลก ตอนนี้ไปเด้งอยู่ที่อิตาลีนะ อ่า
ชนะจีนไปแล้ว ใช่ผู้เสียชีวิตชนะจีนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อิตาลี เดี๋ยวไม่อยากจะใช้คำนี้เลยนะแต่ว่าหมายถึงมากกว่าแล้วกัน
ส่วนจีนเองก็ไม่เจอคนจีนเองไม่เจอคนจีนเอง
ที่ติดโรคแล้วตอนนี้แต่ไปเจอชาวต่างชาติที่เข้าไปในจีนติด
เป็นคือนำเข้าไปแล้ว อืมแต่ตัวเขาเอง
แล้วก็ไม่มีคนตายเพิ่มนะฮะในประเทศจีน นะครับเอ้าพักก่อน
ของโลก ใช่ เดี๋ยวกลับมาครับ เพื่อนฉันอยู่ที่นั่น
ฝุ่นกระหน่ำอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะอันนี้จากผู้อยู่จริง
คือเพื่อนดิฉันเองนี่คือบอกว่าแสบตาแล้วก็เจ็บคอเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะ เราจะบอกว่าเรามีทุกแขนง เดี๋ยวก่อน

ของคุณกัญชัยอันนี้ของคุณปวรัตน์
คือเราฉีดกันตลอดเวลาจริงแม้กระทั่งก่อนเข้ารายการ
ที่เรามานั่ง ทำงานกันตรงนี้โต๊ะตรงนี้เราก็ฉีดนะคะ โต๊ะ แฉะเลยอะ
ลูกบิดประตูฉี่จนเป็นสนิมแล้ว
เรา ไปทุกที่เราต้องฉีดไปด้วย นะคะ
ขอจะบอกว่านอยก็ยอมแต่ต้องฉีดไปห้องน้ำก็ฉีด
ห้องน้ำยิ่ง สาธารณะ ข้างนอกนะ พี่เนาะ จำเป็น จำเป็น จำเป็น

มีนะแบบพวกโลกสวยจะบอกโอ๊ยตนกกันไปหรือเปล่า

คือก็ไม่เป็นไรคือไม่เป็นไรผมยอมผมยอมเป็นคนตนก
ผมยอมเป็นคนแบบหวาดกลัว มันน่ากลัวมาก
เพราะเราไม่รู้ว่ามันติดยังไงตรงไหนบ้างตรงไหน

เมื่อเช้าเนี่ยผมผมนำเสนอไปบอกว่า

เวลาที่ เราเดินไปที่ไหนไปทั่วเนี่ยนะเดินไปทั่ว

เขาอาจจะจามแล้วมันตกอยู่ในวัสดุต่าง
แล้วเราไปเหยียบพอกลับไปบ้านบางคนเนี่ย

บังเอิญมีเด็กมาคานเล่นหรือมีอะไรที่แบบมาจับไปเข้าปงเข้าปากหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองหยิบรองเท้าผ้าใบ
มาผูกเชือก แล้วต้องหยิบรองเท้ามาใส่ใหม่ มันยังอยู่ตรงนั้นเจ็ดวันแปดวัน ไปโดนหน้าโดนปากติดเนี่ย ผมว่ามัน แล้วมือก็เผลอมาโดนปาก คือเชื้อเนี่ยมันอยู่กับพื้นอยู่บนโต๊ะอยู่มันจะไม่ลอยอยู่บนอากาศ อืม

มือสัมผัสเนี่ยคนที่พูดแล้วติดอยู่ตามนี้

เอาจริงนะตอนนี้อะไรที่แบบ

ควรควรงดบ้างจริง
เพราะ บางทีเนี่ย เราไปปั๊บ ต้อง ป้องกันตัวเอง

เป็นร้านแบบคาเฟ่เป็นร้านอะไรอย่างนี้

เข้าห้องน้ำถูกไหม สายชักโครกนะที่นั่ง รองนั่งไอ้ที่กด ปุ่มไอ้ ชักโครกก๊อกน้ำพวกเนี้ย นี่ไง สายชำระ ฉีดหมด ก๊อกฉีดหมด ใช่
นั้นต้องต้องอันตรายนะ คุณยังไม่ต้องฉีดก็ได้

หมุนปุ๊บฉีดให้เป็นนิสัย

ล้างมือให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
นี่คือเรื่องที่ต้องทำจริง

จากโควิดแล้วเขายังมีเรื่องฝุ่น
ที่หนักมาก รายงานสถานการณ์

สถานีนะคะได้ไปถึง

สุดละที่ควรจะมีที่ที่
ร่างกายจะทนได้หรือว่าจะไม่เป็นอันตรายเนี่ย
คือ ห้าสิบ แต่ที่เชียงใหม่นั้น

ก็เลยมีผลต่อสุขภาพพื้นที่สีแดง

ตำบลเวียงพาคำจังหวัดเชียงราย
ตำบลช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ที่เห็นเป็นสีแดงนั่นแหละค่ะ
สีส้มคือหนักหน่อยคือสีฟ้ามีน้อยมากนะฮะ
ตำบลศรีภูมิจังหวัดเชียงใหม่ประตูท่าแพ
ตำบลเมืองคองจังหวัดเชียงใหม่ตำบลจองคำจังหวัดแม่ฮ่องสอน

และพื้นที่ที่เริ่มมีผลต่อสุขภาพคือพื้นที่สีส้มนะคะก็มีสิบสี่สถานีเลยทีเดียว
ที่ลำปางนะฮะตำบลพระบาทตำบลศพปาดจังหวัดลำปาง
ตำบลบ้านดงจังหวัดลำปางตำบลแม่เมาะจังหวัดลำปาง

แล้วก็ตำบลบ้านกลางจังหวัดลำพูนห้วยโกนน่าน

มาถึงพิศนุโลกเลยนะที่ในเมืองเลย

อัปเดตตอนหกโมงครึ่งนี่ อยู่ ที่สามสิบเก้าของโลก อ่า ค่ะ
แต่ข่าวล่าสุดที่อัปเดตวันนั้นนะฮะ

ทางตำรวจนะครับสนปทุมวัน

สำหรับหนุ่มที่เมื่อกี้อยู่ในลิฟต์

ทางพันธุรกิจเอกสนพัฒนาเจริญนะครับ
รองโฆษกตำรวจได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า

โดยพบว่าชายคนหนึ่งเนี่ยได้เข้ามาในลิฟต์

เนี่ยชายคนในรูปเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ

ผู้ก่อเหตุเป็นชายไทยอายุสามสิบสองปีครับ

กรมควบคุมโรคระบาดกระทรวงสาธารณสุข
ถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นมาตรวจสอบประวัติแล้วก็ไปสอบสวนโรคนะครับ
ยังไม่เปิดเผยชื่อยังไม่รู้ ผมขอไอหน่อยนะแต่อยู่ในผ้าไม่เป็นไร

อีกเรื่องหนึ่งหลายคนภาวะมนุษย์ป้าพาหลอน
แต่อันนี้ต้องบอกเป็นมนุษย์ป้าที่ป่วนนะคะ
เดินไปขอเงินคนนู้นคนนี้โชว์ของลับด้วย
บางคนบอกไม่ให้เงินขูดสีรถเขาเฉยเลยคุณผู้ชม
วันนี้นะคะชาวเน็ตก็มีการแชร์เรื่องราวเตือนภัย
เกี่ยวกับพฤติกรรมของหญิงวัยกลางคนรายหนึ่งค่ะ

ป่วนชาวบ้านขอเงินผู้คน

ถ้าปฏิเสธที่จะให้เงินบางคนศูนย์เงินหลายพันบาทนะ
แล้วก็เป็นเสียงที่ผู้คนบอกต่อกันว่า
ให้ระวังหญิงคนนี้ลองไปดูคลิปก่อนค่ะ

ถ้าฉันกลับได้ฉันจะกลับผู้เดียวบ่เอาพ่อแม่กลับนำ บ่ถ้าเอาเพิ่นกลับ
มันค่ารถมันแพงคนละร้อยกว่าสามคนห้าร้อยกว่าทิมแล้วพ่อแม่ไว้นี่ก่อนเผาตาไว้เขาจะกลับไปเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนบ่มีเสื้อผ้า กางเกงก็ซิบแตกเนี่ยว่าความจริงบ่มีตัวเปิดได้เบิ่งเกงในก็บ่ได้ใส่โอ้ยน่าเอ้ยชีวิต บ่มีค่ารถกลับบ้านบ่ล่ะ

คนอยู่แต่ว่าค่านอนเรือนพักญาติคนละสิบบาท

เสียเราก็เขาก็ต้องมาขอทานขอเงินคนเป็นค่านอนหมู่

ก็นำคลิปความยาวประมาณสองนาทีห้าสิบสี่วินาที
เผยแพร่ให้เราพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ได้เห็นตัวจริงวันนี้เจอกับตัว
ป้ามหาภัยขอนแก่นนะคุณผู้ชม
ขออภัยด้วยถ้าวีดีโออาจจะแบบว่าสิบแปดบวกนิดนึง

ตัดรีบลงตัดออกไม่ทันใช่
หลังมานี้เห็นโพสต์บ่อยเรื่องป้ามหาภัยแถวบิ๊กซีขอนแก่น
วันนี้ผมเจอที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เขาว่ากันว่าหลอกลวงขอเงินใครไม่ให้กลับมาเนี่ยนะคะ
รถโดนขูดบ้างบางคนโดนไปสี่ถึงห้าพัน
เรื่องนี้ก็ได้ยินต่อกันมาเรื่อยหลายเดือนแล้ว
ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนเนี่ยดูแลได้บ้าง
ดูแลได้บ้างฝากดูแลทีนะครับใช่ค่ะทั้งนี้คลิปดังกล่าวก็ปรากฏภาพหญิงไว้กลางคนรายหนึ่ง
อ้อนวอนขอเงินพร้อมกับเปิดโชว์ของลับท่อนล่างท่อนบนเขาสร้างความตนกให้กับคนนะ
ดูซิสังคมเราเนาะ อืมใช่ นี้ เราเจอแต่ของแปลกนะเนี่ย เครียดกัน มาก อืมเอ่อมีทาง Twitter ส่งเข้ามาบอกนะครับว่า
ไม่สบายใจนะครับประมาณว่าแบบอย่าพูดชื่อยาให้พูดชื่อตัวยาในฐานะสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยเป็นการแถลงออกมาแล้ว คุณหมอเขาพูดออกมาแล้วนะฮะ คุณหมอแถลงแล้วค่ะ
แล้วก็อธิบดีกรมการแพทย์เนี่ยท่านก็พูดมาแล้วคือท่านสมศักดิ์อักษิณท่านก็ออกมาบอกแล้วเหมือนกัน
เนี่ยนะฮะ ใช่ใช่น่าจะ ไม่มี ครับ ซึ่งไม่ได้มีขายในท้องตลาดหรอก ใช่ค่ะ ตอนนี้เธอบอกว่าแจกจ่ายอยู่ในกรุงเทพเนี่ยสองหมื่นเม็ด แล้วก็แจกจ่ายไปทั่วที่ที่มีที่เขาโอ้เป็นยาควบคุมอยู่แล้วนะแบบ นี้เนาะ อืม อืม

ผู้ผลิต ชื่อการขายชื่ออาวีแกนจริง

สำหรับการรักษาไข้หวัดใหญ่ในญี่ปุ่นนะฮะ
คือก็บอกว่าใช้ผลการทดลอง
กับคลินิกผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จำนวนสามร้อยสี่สิบคนในเมืองอูฮั่นแล้วก็เซินเจิ้นเนี่ย

ร้อยละหกสิบสองของผู้ที่ไม่ได้รับการรักษา

ต้องต้องต้องใช่แล้วนะเพราะว่าจีนเนี่ยปิดโรงพยาบาลแล้ว

ครับ นะฮะแต่ก็ ถูกแล้วค่ะ
อันนี้เราก็ชี้แจงให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะ

หน่อยไหม เชิญครับ มีมีมีมาจากหลายคนลองดูค่ะ ไฮโซ โควิดจ้ะ ไม่เอาจ้ะ ใดๆก็คือกักตัวเด้อ
หยุดจะหยุดจะหยุดจ้ะ ไปไกลๆเด้อ

โควิด พูดไปแล้วก็เพลียจิต
ขนาดปิดปิดหน้ากากมันก็อาจจะมี
ที่เป็นโควิดเออก็กลัวติด
กูก็คิดว่ากูติดโควิดหรือยังวะ
โควิด พูดไปแล้วก็เพลียจิต
ขนาดปิดปิดหน้ากากมันก็อาจจะมี
จะเป็นโควิดเอ้ยแต่ก็กลัวติด
แล้วมึงคิดว่ากูติดโควิดหรือยังวะ
ฮะกูก็กลัวจะตายเดี๋ยวอีกสักพักก็ไม่สบาย
ทั้งประเทศและอีจะเซฟมาส่งตัวได้ I'm not a quiet โควิดพูดไปแล้วก็เพจิตขนาดปิดปิดหน้ากากมันก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นโควิดเออก็กลัวติด
คิดว่ากูติดโควิดหรือยังวะโควิดพูดไปแล้วก็เพจิตขนาดปิดปิดหน้ากากมันก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นโควิดเอ้ยชิบว่าติดแล้วมาคิดว่ากูติดโควิดหรือยังวะฮะ เนี่ยมีอีกคุณผู้ชมคือจริงๆต้อง บอกว่า คืองี้จริงๆต้องบอกจใช่ แต่ทีมงานเราเชยไง คือไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้โหลดมา
ก็มีบางคนบอกว่าถ้างั้นลองฟังบทสวดนี่เป็นนโมไล่โควิด
เดี๋ยวต้องหาให้คุณผู้ชมดูแป๊บนึง รถเมย์เปิดดูมาแล้ว เอออันนั้นอันนั้น
เดี๋ยวค่อยไปหาเดี๋ยวให้ทีมงานหลบให้ฟังแล้วกันช่วงหน้า
ข่าวล่าสุดมานะฮะกรณีของทางน้อง แพรวานะครับ
น้องบอกน้องไม่สบายตั้งแต่วันที่สิบห้า
แล้วน้องก็ย้อนไทม์ไลน์กลับไปสิบจนถึงวันที่หนึ่ง ถูกไหมฮะก็ประมาณสิบสี่วัน ช่วงในวันนั้นก็คือช่วงวันที่เนี่ยนะฮะสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยเขา อืม
ก็มีการจัดกิจกรรมด้วยนะครับทัพดาราส่งต่อความห่วงใยร่วมมือร่วมใจทำหน้ากากผ้าในโครงการทำด้วยใจให้ด้วยรักมอบหน้ากากผ้า
วิด สิบเก้า วันนั้นน้องก็อยู่ในที่นั้นด้วย

มันจะเป็นผู้บริหารมี นักแสดงมีอะไรหลายคนนะครับ
เดี๋ยวต้องลองไปไล่ดูกันอีกทีนะครับว่า
ว่าสุดท้ายแล้วคือหลายคนนั้นจำเป็นต้องกักตัวหรือเปล่า

คือทางน้องเองก็บอกว่าย้อนกลับไปสิบสี่วันจนถึงวันที่หนึ่ง

แต่ห้าหกเจ็ดวันนี้น้องต้องไปดูน้องไปไหนมา
ค่ะ นั่นคือชัวร์แน่แน่
ช่วงหน้าคุณลิเดียค่ะก็ใจสู้นะหลังจากป่วยโควิด
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ
มาถึงเรื่องของคุณลิเดียนะคะ
เรียกว่าหลังจากที่คุณลิเดียสรรรัฐก็ออกมายืนยันว่า
เจ้าตัวได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากสามีคุณแมททิวดีน
พร้อมกับเข้ารักษาในโรงพยาบาลทันทีด้วยนะคะ
แม้ในตอนแรกเนี่ยจะยังหาเตียงไม่ได้ก็ตาม
ซึ่งก็ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงทั้งคู่ไม่ได้จริง
ล่าสุดคุณลิเดียก็ได้ออกมาอัปเดตหลังเข้ารักษาตัว

โดยเจ้าตัวได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมบอกว่า
ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะคะ
ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือทำใจให้แข็งแรงที่สุด

อารมณ์ก็จะขึ้นขึ้นลงตลอดทั้งวัน
ร่างกายก็ไม่ได้รู้สึกทรมานอะไร
เท่ากับใจเราเวลาวิตกกังวล

บอกว่าแหกปากร้องเพลงของบรูโน่มานะคะ

ค่ะโอ้โหเร็วอย่างนี้เลย
ค่ะวันนี้เราลารายการไปด้วยเพลง
นโมต้านโควิดนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ฟังเพลงนี้ ก่อนจะจบ

หายละพันมาสวดเลยมันวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไวรัสที่กำลังพ่นพิษ ไม่นานแล้วมันคงหมดฤทธิ์
สวดส่งโควิดร่วมกันดังพี่ได้โควิดทำเศรษฐกิจพัง
มนะโมนะโมมาสวดนะโมไล่โควิดร้าย
มาลายมาลายจึงหยุดกระจายแพร่เชื้อประดัง
ทะสะกะสะมังวิสตุนะจังงัง
มาตรวจจับจังโควิด สิบเก้า ร่วมตรวจจับจังโควิด สิบเก้า
มนะโมนะโม โอมนะโมนะโม โอมนะโมนะโมนะโมตัสสะ